หลังจากที่ได้แสดงเบิกโรงแล้วก็จะเชิดแสดงในเรื่องรามเกียรติ์ โดยจะมีการนำตอนต่างๆมาเล่นเช่น ตอนศึกทศกัณฐ์ครั้งที่ห้า เป็นตอนที่ทศกัณฐ์แสดงอิทธิฤทธิ์ถูกฆ่าแต่ไม่ตาย ส่วนความสนุกสนานในการเชิดจะเห็นถึง
การยกรบ ซึ่งจะเป็นการยกทัพมาต่อสู้กันไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพระฝ่ายยักษ์ และจะมีการเชิดสื่อให้เห็นถึงการได้เปรียบเสียเปรียบของคู่ต่อสู้ด้วยการต่อตัวที่เรียกว่าการขึ้นลอย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาช